ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะยังไงดีเวลามีปัญหาก็อยากให้คุยกันมากกว่าการใช้ปืนนะคะ
พี่เมียกับน้องเขยค่ะทะเลาะกันเรื่องเหม็นขี้ไก่
พี่เมียเลี้ยงไก่ น้องเขยไม่ชอบแต่อยู่บ้านเดียวกัน
เลี้ยงไว้สองร้อยตัวน้องเขยก็บ่นเสมอเลยบอกโอ๊ยไก่เสียงดังเหม็นขี้ไก่บ้าง
สุดท้ายล่าสุดไม่รู้เหมือนกันว่าบนนี้ท่าไหนโดนลูกซองสั้นยิงเข้าหน้าหน้ายุบตายคาแคร่แบบนี้เลยอะค่ะ
โอ้โหรุนแรงมากนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ ครับ
ตำรวจสพสูงเม่นได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ทันที
ไปถึงก็เจอนายสมบูรณ์เท้าองค์การวัยหกสิบสองปีนะคะนอนเสียชีวิตคลาอยู่บนแคร่เนี่ยค่ะ
สภาพคือแผลเนี่ยที่หน้านะคะคือลักษณะถูกปืนยิงเข้าเต็มใบหน้าจนหน้ายุบ
แล้วก็มีร่องรอยถูกยิงที่หน้าอกอีกหนึ่งนัดด้วย
คนเกิดเหตุคนก่อเหตุนะคะชื่อว่าในพิษข้ามเขาอายุเจ็ดสิบปี
เป็นพี่เมียของผู้ตายพี่ภรรยานะคะที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะเขาก็ไปมอบตัวที่สพสูงเม่น
แล้วก็เอาปืนเนี่ยลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่ก่อเหตุไปมอบตัวด้วยครับ
น้องของคนตายเล่าให้ฟังบอกว่า พี่ชายก็คือนายสมบูรณ์นะ
แต่งงานกับน้องสาวของนายพิษคนเกาะเหตุจนมีลูกด้วยกันสองคน
สองคนนี้คือไม้เบื่อไม้เมาที่แท้จริงเลยทะเลาะกันตลอดเลยเพราะ ในพิษชอบเลี้ยงไก่ชนแต่นายสมบูรณ์ไม่ชอบเพราะเหม็นขี้ไก่บ่นกันเถียงกันตีกันอยู่ตลอด
มีครั้งหนึ่งนายพิษเคยลงมือทำร้ายร่างกาย
ถึงขั้นนายสมบูรณ์ต้องไปนอนหยอดข้าวต้มอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน
นะคะนายพิษเล่าบอกว่า ตอนเย็นสมบูรณ์อะไปดื่มจนเมา
แล้วกลับเข้ามาที่บ้านแล้วก็บ่นโวยวายเลยผมเครียดอะ
คุณตำรวจมันบ่นจนผมเครียดจนทนไม่ไหวผมก็บอกเออ
ก็พูดเบาก็ได้แต่สมบูรณ์ไม่ยอมฟังเลย
แถมยังหาว่าผมจะไปหาเรื่องด้วยผมเลยบอกไม่ไหวแล้ว
ผมเลยเอาปืนยิงเลยอืมก็ยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้
มันก็เงียบไปได้พักหนึ่งครับแล้วเนี่ยวันนี้เมามาเนี่ย
เอาอีกแล้วอะบ่นอีกแล้วอะผมทนไม่ไหวแล้วอะ

สวดมนต์ว่าคาถาบทใดมันก็ถึงบ่อ่อนบ่น้อมลงลงเลยอะ
อืมไม่ยอมลงเลย

เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปดูลักษณะความเป็นอยู่ที่เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันทุกวันเนี่ยเป็นยังไง
ที่ชั้นล่างเขามีการกั้นโซนกันค่ะพี่อุ๋ยคือเขาจะเอาผ้าม่านมาแบ่งกั้นเป็นสองฝั่ง
ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของในพิษคนก่อเหตุที่เขาเลี้ยงกงเลี้ยงไก่อะนะ
ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นของนายสมบูรณ์ เป็นที่พักผ่อน อันนี้คือฝั่งของนายสมบูรณ์นะคะ
ตรงนี้จะเป็นที่พักผ่อนของเขามีแคร่ที่นั่งพักหลังทำงานเสร็จส่วนฝั่งซ้ายที่เป็นของนายพิษเนี่ยจะมีทั้งห้องน้ำห้องครัวแล้วก็เล้าไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ขาย อืม
นี่ไก่ชนเนี่ยค่ะเขาเลี้ยงไว้ขายเนาะส่วนพื้นที่ด้านบนเนี่ยไม่มีการแบ่งโซนเพราะถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่นอนข้างบนน่ะคือนายสมบูรณ์ ส่วนนายพิษเนี่ยเหมือนจะนอนอยู่ข้างล่าง ได้คุยกับน้องสาวของนายพิษคนก่อเหตุนะคะที่ไม่ใช่ไม่ใช่ภรรยาของนายสมบูรณ์นะ
ครับ เขาบอกว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันมาสามเดือนแล้วเพราะว่าภรรยานายสมบูรณ์เนี่ยต้องไปเลี้ยงหลานที่เพิ่งคลอดที่กรุงเทพสองคนนี้เลยต้องอยู่บ้านหลังเดียวกัน ปกติไม่ถูกกันเขาก็พยายามเลี่ยงกันแล้วล่ะแต่ช่วงนี้มันจำเป็น ต้องอยู่ด้วยกันอยู่กันมาสามเดือนทะเลาะกันทุกวัน อืม วันนี้ขนาด
แบ่งทรงแบ่งโซนแล้วนะ แบ่งโซนแล้วว่ามันไม่ได้เพราะมันหลังเดียวกันพื้นที่มันใกล้กันค่ะ
โซนอย่างอื่นพอแบ่งได้แต่กลิ่นนี้มันแบ่งไม่ได้หรือยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่านายสมบูรณ์คือเขาเป็นคนชอบดื่มเหล้าด้วย
พอดื่มเหล้าเมาก็ชอบบ่น เป็นสายบ่นก็บ่นทะเลาะ
เขาบอกว่าก็หาเรื่องกันไปหาเรื่องกันมาทะเลาะกันบ่อย
คือไก่ที่นายพิษเลี้ยงไว้ไก่ชนที่ว่าเลี้ยงไว้ขาย

แล้วไก่ตอนเช้ามันก็ขันใช่ไหมล่ะเสียงมันก็ดังโวยวายกัน
นายสมบูรณ์ก็ไม่พอใจไหนจะขี้ไก่ที่มันเหม็นมากอีก
เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเมื่อวานสงสัยสมบูรณคงเมามากจริง
เลยหาเรื่องกันแบบขั้นสุดเลยยิงกันตายเลยเนี่ยค่ะ
วันทั้งคืนจานน่ะถ้าเขาเมานะถ้าเขาบ่เมาเขาจิบ

แต่นึกขึ้นได้ระหว่างทางค่ะว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอบตัว

ก็เลยให้เพื่อนที่ชื่อมานพพาไปมอบตัวค่ะ
ซึ่งนายมานพเล่าให้ฟังว่าหกโมงเย็น
ในพิษเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาบอกว่า
นบพาไปมอบตัวที่โรงพักหน่อยสิ

เขาบอกเขาตกใจมากนะแต่ก็ก็ทำตามที่เพื่อนว่า

แล้วในพิษเนี่ยก็เดินเข้าไปที่โรงพัก

แล้วก็ทิ้งท้ายสั่งให้มานพบอกว่า

ยังห่วงไก่อยู่ ห่วงไก่อุ้ยเป็นร้อยตัวค่ะ

นายพีชก็เคยดื่มเหล้าแต่พอนายสม
น้องเขยแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันบ่อย

แต่เขาบอกที่ผ่านมาถูกน้องเขยบ่นใส่ตลอด

เขาบอกเมื่อวานคงเหลืออดจริงก็เลยยิงกัน

แต่ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ไม่ได้หรอก ใช่ไหม ก็ต้องไปอยู่คุกขี้ไก่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วคือมันมันต้องอยู่บ้านหลังเดียวกันไงคะได้คุยกับ
หลานของในพีชนะคะก็เข้ามาเยี่ยมในพีชเขาบอกว่า ในพีชเนี่ยเล่าให้เธอฟังว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันเมื่อวานจริง

นั่นไง บินค่าไฟที่สูงกว่าหกร้อยบาท

ครับมาบ่นกับนายพีว่าโอ้ยค่าไฟแพงนะ

เลยไม่พอใจเอาปืนยิง
แล้วครอบครัวก็เอาบินค่าไฟมาให้ดูจริงเนี่ยค่ะ

บินค่าไฟหกร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ย

เขาก็เลยบอกว่าเออมันก็เลยทะเลาะกันเรื่องเงินด้วยอะไรด้วย
เป็นอะไรถึงบ่นเขาว่าอย่างนี้
ค่าไฟค่าไฟมันเท่าไหร่เขาก็พูดอย่างนี้แหละ
บอกทำไมไม่พูดกับคุยกับลุงดี
ถ้ามันเยอะลุงก็จะช่วยจ่าย

ไม่ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวผมจัดการเอง

อย่างเงี้ยลุงก็เขาก็คงจะโมโห

ชั่ววูบอะไรประมาณนั้นน่ะนะแม่ว่านะ เขาก็เลยเดินเข้าไปเขาก็บอกว่า

จะเอายังไงจะอยู่บ้านนี้

นอนแท่นเขาว่าอย่างนี้ครับลุงเขาก็บอกว่าจะอยู่เนี่ยผมจะ
อยู่นี่เขาก็ว่าอย่างนี้ที่ผู้ต้องหาเขาว่าอย่างนี้แหละ
ถ้าถ้าอยู่นี่ก็เดี๋ยวจัดให้เขาว่าอย่างนี้

ภรรยานายสมบูรณ์ผู้ตายค่ะ

ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
ไง
คือภรรยานายสมบูรณ์คุณอำภัยเนี่ยเธอบอกว่ารู้นะ
ว่าพี่ชายกับสามีทะเลาะกันตลอด
ไม่ถูกกันแต่ว่าเมื่อก่อนนี้เธออยู่ไง

คือคนกลางคอยห้ามคอยแยก

แต่ว่ามันเป็นเหตุจำเป็นเธอต้องไปช่วยเลี้ยงหลานที่กรุงเทพจริง

เธอบอกเสียใจมากเสียใจที่หนึ่งคือสามีจากไปแบบไม่มีวันกลับ
เสียใจที่สองคือไม่คิดเลยว่าจะเป็นฝีมือพี่ชายแท้แท้แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเคยทำร้ายร่างกายกันถึงขั้นนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาล
ครับตอนนั้นโดนอะไรรู้ไหมคะอะไรฮะนายสมบูรณ์อะโดนพี่ชายเอาเหล็กตีหัวค่ะ
โอ้โห ถึงได้สาหัสน่ะ เบื้องต้นตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดแพร่อยู่นะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการเดินทางไปรับมาทำพิธีในวันพรุ่งนี้ส่วนในพิษโดนสามข้อหานักนะคะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนายิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็พกพาอาวุธปืนค่ะ